มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากท่านประกาศตัวไป
และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
อย่างเป็นทางการทำให้เกิดคำถามว่า
ทำไมทนายที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบห้า ปี
ถึงเลือกที่จะช่วยเหลือคนที่ทำร้ายเด็ก
ถึงขั้นถูกทัวร์ลงครับทัวร์ลงเยอะเลย
มีคนเข้าไปตำหนิทนายเดชาในเพจของเขานะครับ
ทนายคลายทุกข์เนี่ยจำนวนมากเลย
บอกว่าเห็นแก่เงินบ้างเข้าข้างคนผิดบ้าง
ไม่มีจัญญาบันบ้างอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
ในเพจเขาเขียนแบบนี้นะฮะเรารวบรวมมา
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอ้าวลองฟังเสียงบรรยากาศดูหน่อยครับ
พัดเห็นแก่เงินบ้างไม่มีจรรยาบรรณไม่มีศีลธรรมอะไรเข้าข้างคนผิดทำงานให้โจรอะไรก็แล้วแต่ผมผมไม่ได้เครียดเลยไม่ได้ไม่มีเลยผมไม่ได้หนึ่งเนี่ยมีจรรยาบรรณนะครับผมมีจรรยาบรรณผมไม่ทำอะไรผิดจรรยาบรรณ แล้วอะไรจริงไม่จริงที่เขาด่าอะ
ถ้าคุณคิดว่าผมทำผิดจัญญาณคุณก็ไปร้องมัญญาติผมสิ
คณะกรรมการบรรยาสภาทนายก็มีแล้วผมไปศาลวันนี้ก็ทุกคนก็เข้าข้างผมหมด
ทนายทุกคนก็ให้กำลังใจผมทำถูกต้องแล้ว
โจรยังต้องมีทนายเลยอะนะคนที่เป็นผู้ต้องหาคือคนที่ถูกกล่าวหา
คุณรู้ยังไงเขาผิดน่ะสารยังไม่ตัดสินเลยคุณอย่าทำตัวเป็นศาลนะนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เขาแค่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายเด็ก
แล้วต้องไปให้สารตัดสินว่าไอ้ที่คุณทำไปทำไปเพราะอะไร
มีเจตนาหรือไม่ยังไงก็ต้องไปสู้กันไง
ก็เป็นเรื่องของผมอะผมจะรับว่าความให้ใครแล้วก็
มันก็เรื่องของผมไม่เห็นเกี่ยวอะไรคุณเลย
ฟังความให้รอบข้างดูสถานการณ์ให้หมดดูไทยรัฐทีวี
ด้านในอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
โพสต์ไม่เห็นด้วยกับการที่ครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
มอบหมายให้ทนายเดชาเตรียมฟ้องร้องผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายเธอ
โดยโพสต์ว่าดังได้ก็ดับได้ สามสิบห้า ปีไม่มีความหมาย
หากไปฟ้องผู้ปกครองชมรมไม่เห็นด้วย
อย่าเห็นแก่เงินจนลืมคุณธรรมเตือนด้วยความหวังดีในฐานะเพื่อน
โรงเรียนค่าเทอมแพงจ้างครูไม่มีคุณภาพทำร้ายเด็ก
แทนที่จะสำนึกแสดงความรับผิดชอบ
อันนี้เป็นความเห็นของคุณอัจฉริยะนะ
ต่อมาทนายเดชาไลฟ์เลยคราวนี้ผ่านเพจทนายคลายทุกข์
บอกว่าเขาอ่านทุกความเห็นทุกข้อความนั่นแหละ
และยืนยันว่า แม้จะคนจะด่าเยอะแต่ก็มีแฟนเพจให้กำลังใจ
ไม่ขาดสายเหมือนกัน ฟังทนายเดชาอีกสักทีเถอะครับ สบายเลยคนรักผมก็ยังเยอะ โอ้สบายเลยคนรักผมก็ยังเยอะใครไม่รักผมผมไม่ได้ว่าอะไร นะครับนะบางคนบอก
อะไรยิ่งพูดยิ่งน่าละอายไม่เป็นไรละกูอ่านหมดนะ นะมึงจะพูดอะไรกูก็อ่านหมดกูไม่ได้ซีเรียสอะไร นะใครชอบก็ชอบใครเกลียดก็เกลียดน่าจะทัวร์ลงไม่เป็นไรเรามาทัวร์มาลงฮะกูไม่ได้ว่าอะไรหรอก ตามสบายมึงว่างนักก็มาลงนะทัวร์อะไรนี่เคยส่องกระจกตัวเองไหมครับส่งทุกวันมึงเคยส่องไหมล่ะ
มาดูปฏิกิริยาจากผู้บริหารสารศาสตร์บ้าง
นายพิสุทธิ์แล้วก็นายสุธิพงศ์ยงกมลนะครับ
ผู้บริหารโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
กล่าวถึงการตั้งทนายเดชาเป็นทนายความประจำเครือสารศาสตร์ว่า
ให้มาเป็นที่ปรึกษาข้อกฎหมาย

ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ครับเพราะโรงเรียนไม่ต้องการแก้ตัว
ถูกก็ว่าไปตามถูกว่ากันไปตามกระบวนการ
ล่าสุดฝ่ายบริหารได้ให้นางนันทิพายงกมล
คนนี้เป็นผอโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ออกจากตำแหน่งแล้วเนื่องจากหย่อนยานในการปฏิบัติหน้าที่ครับ คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะ
ดราม่าจากครูจุ๋มเนี่ยมันไปสู่วงการทนายความทีนี้เรื่องของคลิปการทำร้ายร่างกายเด็กค่ะยังมีมาให้เห็นต่อเนื่องนะคะตอนนี้ต้องยอมรับ
ถ้าเกิดว่าไปย้อนดูคลิปเก่าๆเนี่ยมันไปได้สุดแค่สิบหกกันยายนแต่ถึงกระนั้นก็ตามมันมีคลิปค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเป็นคลิปนี้ค่ะเกิดขึ้นยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาในห้องเนอร์เซอรี่นะคะนี่ค่ะน้องหุ่นกุยนะคะถูกครูพี่เลี้ยงนะคะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นนะคะไปกระชากน้องอะ
เดินมาตีหลังหนึ่งครั้งแล้วกระชากน้องหลังจากนั้น
ก็พาน้องลากน้องกลับไปที่นั่งที่โต๊ะพอน้องไม่ยอมนั่ง
ก็ดึงแขนแล้วก็เหวี่ยงลงกับพื้นนะคะเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
คนที่เอาคลิปนี้มาให้เราดูและเป็นเจ้าของคลิปก็คือคุณโตโต้
คุณโตโต้บอกว่านี่คลิปนี้นะจะบอกว่าพ่อแม่น้องก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
โอ้โหใจสลายเลยนะคะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมตามเรามานะคะ
ต่อเนื่องมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกคลิปหนึ่งมีข้อความเอฟเฟกต์ด้วย
เจ้าของคลิปเขาทำเองนะคะเขาบอกว่าอยากให้เห็นพฤติกรรมของครูพี่เลี้ยงชัดเจนมากขึ้น
ผู้ปกครองบอกว่านี่ค่ะจิกหัวลากเด็กทำไม
ตั้งคำถามดังแบบนี้นะคะจังหวะนี้ค่ะที่น้องหุ่นกุยโดนกระทำนะคะ
ผู้ปกครองบอกว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมาน้องหุ่นกุยไปโรงเรียนแล้วโดนทำร้ายร่างกายติดๆถึงสามวัน
วันแรกค่ะวันแรกโดนกระชากหัววันที่สองถูกตีด้วยไม้บรรทัดเหล็ก
วันที่สามพี่เลี้ยงเข้าไปหอมแก้มเด็กอีกคนแต่เสร็จแล้วเดินไปกระชากหัวน้องหุ่นกุย
เพราะน้องไปนั่งเล่นที่ประตูผู้ปกครองนำคลิปนี้มาโพสต์แชร์นะคะ
เรียกร้องให้ทางโรงเรียนออกมารับผิดชอบส่วนนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเมื่อวานนี้ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
ไปร้องต่อรองโฆษกสำนักการอายการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณค่ะ
บอกว่าอยากให้คุ้มครองเด็กที่ตกเป็นเหยื่อรวมถึงคุ้มครองค่าเสียหาย
ในส่วนที่ผู้ปกครองควรจะได้รับจากตัวผู้กระทำจากโรงเรียน
โดยทางผู้ปกครองเรียกร้องค่าเสียหายจากโรงเรียนรายละห้าล้านบาท
คือในส่วนของคดีอาญาตำรวจก็ว่าไปในส่วนคดีแพ่งค่ะ
เมื่อวานนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะไปที่นี่ค่ะ
สำนักงานอายการสูงสุดไปร้องต่ออายการเองนะคะอืม
ส่วนที่สพชัยพฤกษ์เมื่อวานนี้ค่ะคุณครูที่ถูกกล่าวหา
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนเพิ่มอีกสองคนนะคะคือครูแพรวกับครูส้ม
ส่วนครูอีกสองคนก็คือครูแพร่กับครูอิงขอเลื่อน
เพราะว่าตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกับทนายความมาสู้คดีค่ะสรุปเบ็ดเสร็จตอนนี้
มีครูแล้วก็พี่เลี้ยงครูเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วทั้งหมด เก้า รายด้วยกัน
มีผู้ปกครองเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับครูพี่เลี้ยงทั้งหมด สิบสาม คนใน ห้าสิบแปด คดี
ในส่วนของพอโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้
เจ็ด ตุลาคมค่ะ ครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเคียงข่าวให้หน่อย
คือเมื่อวานนี้เราพูดถึงความเป็นห่วงคือตอนนี้มันเกิดความกังวลไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่น
ที่มีลูกอยู่ในวัยเนี้ยนะครับว่าแล้วลูกฉันน่ะอืม
โรงเรียนลูกฉันมันมีแบบนี้หรือเปล่าอยากให้ฟังตรงนี้เอาไว้หน่อย ครับ ค่ะ
แพทย์หญิงดุษฎีจึงศิลกูลวิทย์ท่านผอสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์
กรมสุขภาพจิตท่านบอกแบบนี้นะครับท่านบอกว่าตอนนี้เป็นห่วง
เป็นห่วงใครเป็นห่วงพ่อแม่ที่ดูแลเด็กปฐมวัย
ที่กังวลว่าลูกตัวเองจะได้รับความรุนแรงจากครูเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
แล้วทำยังไงเปิดคลิปให้ลูกดู รวมถึงบางคนยังจำลองสถานการณ์
ที่เอาถุงดำคลุมหัวเนี่ยนะ ว่าแล้วเคยถามจำลองเหตุการณ์ด้วย
เคยถามว่าเคยโดนแบบนี้หรือเปล่าลูกเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง
ผมย้ำอีกครั้งว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับคุณหมอแนะนำมาเลยนะครับ
เนื่องจากจะส่งผลต่อจิตใจเด็กในระยะยาว แนะนำให้พูดคุยกับเด็กด้วยคำถามง่ายๆ
หากยังตอบไม่ได้ก็ให้แสดงบทบาทสมมุติและ และเล่นเกมกันไปก่อน
ตอนสอบถามคือเขาเรียกอะไรถ้าภาษาผมเด็กเรียกปลาหล่อ
หลอกถามลูกเป็นยังไงไหนเล่าซิวันนี้หนูทำผิดหรือเปล่าลูก
ครูทำโทษหนูยังไงแต่อย่าไปเอาคลิปให้ดูนะ
ไอ้ที่เอาถุงดำแบบนี้ไม่ดีนะครับวันนี้ฮะคุณหมอเตือนมานะครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่าน คลายกังวลแล้วก็ค่อยๆสืบถามข้อมูลจากลูกๆดู ครับ